ลมเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะฮะคลื่นลมค่อนข้างแรงคุณผู้ชมแล้วก็ลมที่แรงก็ทำให้ต้นไม้หักโค่นแล้วก็ล้มไปทับเสาไฟไฟดับทั้งเมืองเลยครับครับ
โอ้โหดูลมมา สิฮะเนี่ย โอ้เป็นสายสายมาแบบนี้เลยครับเป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้บันทึกเอาไว้ขณะที่ฝนตกลมแรงครับที่อำเภอคุระบุรีที่พังงาครับซึ่งก็มี ครับโอ้โห
ลมแรงแล้วก็พายุฝนตกลงมาอย่างหนักความแรงของลมนั้นทำให้ต้นไม้ใหญ่หักโค่นหลายพื้นที่รวมถึงที่บริเวณเขาแม่ยายกรีนวิวรีสอร์ทด้วย อันนี้อยู่ที่บ้านหัวสวนหมู่ห้าครับตำบลแม่นางขาวที่อำเภอคุระบุรีนะครับคือตรงนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาไปฟาดกับเสาไฟ แน่นอนเสาไฟพอมันโดนต้นหนึ่งมันก็ดึงลังลังลังลังกันมา แล้วก็ทำให้ไฟดับทั้งเมืองคุระบุรีครับมีต้นไม้
ขวางถนนดูดูอันนี้ภาพเสาไฟโอ้โหมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ต้นไม้ที่หักโค่นมาล้มขวางถนนเพชรเกษมรถทุกชนิดก็ผ่านไม่ได้ครับบ้านเรือนของประชาชนก็พังเสียหายถนนในหมู่บ้านสะพานเชื่อมถนนพืชสวนพืชไร่นาเสียหายกันหมดเลยนะครับทางด้านของนายอำเภอต้องลง
พื้นที่สิครับนะฮะนายอำเภอคุระบุรีครับคุณนรงหนูเนียบอกว่าโอ้โหก็อย่างที่บอกไปว่าพายุฝนลมแรงมันเกิดทั่วทั้งอำเภอเนี่ยร้านค้าเนี่ยหลังคาพังลงมาเลย นะฮะคือก็ต้องนำเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยช่วยชาวบ้านนะไอ้ไอ้ต้นไม้ที่มันล้มขวางก็ต้องช่วยกันเอาออกไปให้รถสัญจรได้ ครับ

ตรงไหนที่ชาวบ้านเดือดร้อนก็แจ้งมาเขาก็ลงไป
กระแสไฟฟ้าก็เข้าไปแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้
ส่วนความเสียหายอื่นหลังจากมันผ่านพ้นไป
ก็ต้องมีการสำรวจแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไป

วันนี้ก็ยังคงมีฝนตกหนักในฝั่งภาคใต้
อันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังกันด้วย